ก็ฟ้าฝนก็โอ้โหตกแรงเหมือนกัน

ตำบลถนนหักอำเภอนางรอง

เมื่อช่วงบ่ายสามของวานนี้นะครับ

สิ่งที่ชาวบ้านพบเห็นและประหลาดใจก็คือ

ตัวยาวเพียงหนึ่งฟุตเท่านั้น

ชาวบ้านบางคนคิดว่าเจ้าของวัวอาจจำอายุของท้องวัวผิด
แต่เมื่อสังเกตเล็บเท้าวัวเป็นสีดำ
แสดงว่าเป็นลูกวัวที่พร้อมตกลูกตามปกติ
แต่เมื่อมีขนาดเล็กแบบนี้ก็กลายเป็นวัวลูกกอกแล้วครับ

นายสมชายกลิ่นบุหงาเจ้าของวัวเล่าว่า
วานนี้ได้นำวัวสิบสี่ตัวออกไปเลี้ยงกลางทุ่งนา
รวมทั้งวัวของชาวบ้านร่วมหนึ่งร้อยตัว
ซึ่งช่วงบ่ายเกิดพายุลมแรงก็พากันไปหลบในกระท่อม
แต่วัวของเขาสามตัวได้หลบใต้ต้นตาล
และถูกฟ้าผ่าตายทันทีทั้งสามตัว
ประเมินความเสียหายกว่า เจ็ดหมื่น บาทครับ
นี่แหละครับภาพที่เห็นนะครับ
โหตะลึงเลยทีเดียว ครับ